ขยับไปที่จังหวัดชนบุรีก็มีเรื่องราวตกอกตกใจ
หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้วสลบสลบคามอเตอร์ไซค์เลยฮะ
หลายคนบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปช่วยเหลือดีหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้กลัวว่านุ่มคนนี้จะติดโควิดครับ

ไม่รู้
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยคุณพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับพยายาม
จะเข้าไปช่วยเหมือนกัน มีเสียงเตือนว่าพี่อย่าเข้าไป คือเขาไม่ตายแต่เรา ครับ
นี่มาจากเพจเจ๊ม้อยวีพลัสฮะมาจากคนที่โพสต์เนี่ยคือคุณจันจิลา
หน้าสาราประชาคมอ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
และเหตุการณ์นี้ผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดีคือเฮ้ยเราเห็นคนตายอยู่กลางถนนปะวะ

สองเขาตายหรือเปล่าแล้วเขาติดโควิดตายหรือเปล่า
เมื่อสักสามปีที่แล้วถ้าเห็นภาพนี้ก็พูดก่อนเลย

สันนิษฐานเอาไว้เบื้องต้นก่อนว่าเขามีโอกาสจะติดโควิด
แล้วเสียชีวิตกลางถนนเพราะเราเจอเหตุการณ์แบบนี้
หลายต่อหลายคนมาแล้วนะฮะแต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาตรวจสอบไปตรวจสอบมาสรุปเขาไม่ติดโควิด
เอ้าแล้วร่างมากองกับพื้นทำไมอะ

ใจคอไม่ดีเลยฮะเจอแบบนี้บ่อยเหลือเกินฮะ
แต่ว่ามันเหมือนเก็บความตลกเอาไว้นะ
แต่บางครั้งบางคราวเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องตลกได้เหมือนกันแหละ